ทีนี้ก็ยังอยู่กันที่เรื่องของพักการเมืองแต่ว่าเป็นพักก้าวไกล
แม้ว่าการเลือกตั้งจะผ่านพ้นไปแล้วก็จะเห็นคะแนนเสียงที่ออกมานะคะ
ว่าทางด้านของพรรคก้าวไกลนำมาเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยเพื่อไทย
แล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์อยู่ดีๆก็ถูกหยิบยกเรื่องของสวสองร้อยห้าสิบเสียง
ขึ้นมาพูดลักษณะว่าสวอาจจะปิดสวิตช์ตัวเอง
ความหมายคือปิดสวิตช์อาจจะไม่ได้ทำการเปิดโหวต
ทีนี้คุณผู้ชมมันกลายเป็นเรื่องเลยทีเดียวนะคะ
เพราะวันนี้เนี่ยคุณเศรษฐาค่ะออกมาทวิตเลยค่ะ
แล้วเรียกร้องบอกให้พรรคการเมือง ที่เคยแสดงจุดยืนไม่สนับสนุนรัฐธรรมนูญ สองพันห้า ครับ
ให้อำนาจสวในการโหวตเลือกนายกอย่างพรรคภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์
ให้การโหวตสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามกติกาของระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ไม่ต้องไปรอให้สวสองร้อยห้าสิบเสียงนั้นออกเสียงค่ะ
คือไม่สนสวนะเอาสอสอโหวตให้เต็มที่เลย
ใช่ค่ะแต่ในขณะเดียวกันก็มีความคิดเห็นจากทางด้านของคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอาจารย์
สมชัยเนี่ยเป็นอดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคเสรีรวมไทยนะคะ อาจารย์
สมชัยเนี่ยมีความเห็นต่างเล็กน้อยบอกแบบนี้ว่า
อย่าไปกดดันให้ตั้งรัฐบาล สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง เพื่อที่จะไปปิดสว.
เพื่อไม่ต้องการเสียงสวเพราะอะไร
สมชัยมองว่ามันจะเกิดหายนะทางการเมืองรอบใหม่
เพราะการที่จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแบบเด็ดขาดเบ็ดเสร็จนั้น
จะทำให้กลายเป็นเผด็จการรัฐสภา แล้วมันจะปราศจากการตรวจสอบ
และถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันจากฝ่ายค้าน
ทางออกในเรื่องนี้นะคะพรรคก้าวไกลควรปรับท่าทีค่ะ
และปรับลดนโยบายที่ดูแข็งกร้าวในบางเรื่อง
เพื่อให้สวได้เห็นว่าเป็นพักที่มีความสุขุม
และพอรับได้ยอมรับความจริงว่าการเมืองและความสำเร็จในการบริหารประเทศ
คือการต้องมีจุดรุกจุดถอยในจังหวะที่เหมาะสม
ในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหนี่คือความคืบหน้าล่าสุดเลย
คนหนึ่งที่สื่อชอบไปสัมภาษณ์เพราะนั่นก็คือท่านอาจารย์วิษณุเครืองาม
รองนายกรัฐมนตรีดูว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไร
เกี่ยวกับเรื่องที่สวจะออกมาบอกว่าจะปิดสวิตช์
เรื่องที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรี
ทีนี้ทางด้านของท่านอาจารย์รองวิศนุเนี่ยค่ะบอกแบบนี้ว่า
เรื่องที่คนกำลังกังวลกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่า
มันจะเกิดสุญญากาศทางการเมืองไหมอาจารย์บอกว่าไม่เกิดหรอก
เพราะหากก้าวไกลตั้งรัฐบาลกันไม่ได้ภายในสามเดือน
ยังจะมีรัฐบาลรักษาการอยู่
ส่วนประเด็นเรื่องของสวที่พูดถึงกัน
จะทำได้หรือเปล่าเนี่ยอาจารย์วิษณุบอกว่า
ตอนนี้สวมีความเห็นที่แตกต่างที่สำคัญ
ท่านมีฝากกลอนไปถึงพรรคก้าวไกลด้วยนะคะ ค่อยๆพูดกันคงจะพูดได้ เชื่อผมเถอะปรารถนา
เอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจง

ขึ้นมานะคะแล้วก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่า

ใช้คำกรอนนี้ฝากไปค่ะ
อาจจะต้องการสื่อหรือเปล่าว่า
ต้องใช้ไมตรีจิตไปแลกไปพูดคุยหรือไม่

สวหลายคนถูกสื่อสัมภาษณ์นะฮะโดยเฉพาะสววัญชัยนะคุณ

คำตอบก็ดุเดือดนะฮะสื่อก็สัมภาษณ์เดือดเหมือนกันนะครับ
คือสววัญชัยบอกแบบนี้ก็ไม่รู้จะมีใครโหวตหรือเปล่านะ
คุณไปจับมือกันให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงจะดีกว่าไหม
เออนะฮะแล้วอีกอย่างสววัญชัยพูดแบบนี้คุณ
บอกว่ามีพักการเมืองติดต่อสวแล้ว
ที่มารวมตัวกันได้ สองร้อยแปดสิบ เสียงใช่ไหม
เปิดออกมาแบบนี้ฮะบอกว่าคุณก็มาติดต่อสวเลย

เป็นประเด็นว่ามีพักการเมืองดิวลลับกับสวอะไรหรือเปล่า

เออนะครับและคำว่าปิดสวิตช์ของสว
คำว่าปิดสวิตช์เนี่ยมันต้องตีความหมายให้ดีนะ
ปิดสวิตช์ของฝั่งสอสอหรือพรรคการเมือง
เขาหมายถึงว่ายกเลิกการมีสวในการที่จะแคนดิเดตนายกไปเลย
ส่วนการปิดสวิตช์ของสวนั่นหมายถึงการที่พวกเขา
อาจจะไม่ออกเสียงสนับสนุนคนใดคนหนึ่งเป็นนายก
คุณผู้ชมต้องจับตามองดีนะครับเรื่องของสวเมื่อวาน
โอ้โหประชาชนวิพากษ์วิจารณ์นะสวย่อมาจากอะไรบ้างแหละ
แล้วยิ่งพอสววัญชัยบอกว่าอยากเห็นทางฝั่งก้าวไกล
ไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านเหมือนแบบอย่างที่เคยทำมาอันนี้ก็เดือดอีกนะเหมือนกัน
ก็ต้องจับตามองกันนะฮะ
คุณผู้ชมฮะส่วนคนหนึ่งที่ประกาศออกมาเลย
ว่าผมพร้อมจะเป็นฝ่ายค้าน
ก็คือพักชาติไทยพัฒนานายวราวุฒิศิลปะอาชา

เพราะเมื่อคืนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา

ว่าจะเอาพักร่วมฝ่ายค้านเดิมเป็นพักร่วมรัฐบาล
ซึ่งพักชาติไทยพัฒนาก็ไม่ได้เดือดร้อน

และจุดยืนของเรายังเหมือนเดิม
คือนโยบายยั่งยืนและเทิดทูลสถาบันครับ

ข่าวเที่ยงของเราก็ต้องหยอดเรื่องการเมือง
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยนะครับ ค่ะ